เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าคุณปอทฤษฎีพระเอกชื่อดัง
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นคุณปอใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง

ถึงแม้ว่าคุณปอจะจากไปแล้วนะคะแต่ว่าครอบครัวสหวง
ยังคงสานต่อปณิธานความดีนั้นติดตามจากรายงานค่ะ
ปอนี่จะเป็นคน เขามีความคิดความเชื่อ
แล้วก็มีความจงรักภักดี นะครับมีความ ภูมิใจ
ที่จะทำตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา
นี้นะครับ
งวนสหวงษ์สานต่อความตั้งใจของลูกชายปอทฤษฎีสหวงษ์ตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พลิกฟื้นผืนนานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ มาปรับใช้กับที่ดิน ห้าสิบ กว่าไร่
โดยเฉพาะการอนุรักษ์ป่าดั้งเดิมทั้ง สิบสอง ไร่ ตามความประสงค์ของลูกชาย
ที่อยากให้ปลูกป่า สร้างป่า ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาพื้นที่แห่งนี้จึงถูกปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว
มาปลูกพืชผักสวนครัว พืชสวน พืชไร่ จัดระบบให้เหมาะสมกับพื้นที่
ผมนี่เป็นข้าราชการ ไม่มีความรู้เรื่องเกษตรอะไรมาเลย
เลยคิดว่าเอาทำไมจะมาทำเกษตร แล้วก็นึกถึง ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เก้า แล้วท่านเป็นถึงขนาดนั้นนะครับ ท่านก็เรียนรู้ท่านก็เสาะแสวงหาท่านก็มีความตั้งใจ
แล้วทำไมพระองค์ท่าน นะ ทรงงานต่างๆได้
เราทำไม มีโอกาส
มีสิ่งแวดล้อมที่จะ ได้เรียนรู้ ประจำใกล้ตัวมากอยู่แล้วเนี่ย
แล้วก็เป็นคนธรรมดาทำไม จะเรียนรู้เอาตัวอย่างอย่างท่านไม่ได้
แปลงผักนานาชนิดเหล่านี้จึงปลูกขึ้นด้วยความรัก
เพื่อสร้างคลังอาหารในครอบครัว เอื้อเฟื้อไปยังเพื่อนบ้าน คนในชุมชน
เพราะนี่คือความตั้งใจของลูกชายที่อยากเห็นไร่นาป่าสงวนแห่งนี้
เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรกรรมทฤษฎีใหม่สำหรับทุกๆคน โดยไม่หวังสร้างผลประโยชน์ทางธุรกิจ
มาทุกวันนี้เขาไม่อยู่เราก็สานต่อ สานต่อจน จนในที่สุด
สิ่งที่เราเคยหวังเคยคิด เขาบอกว่าพ่ออย่าไปอย่าไปทำในเชิงที่ว่า เป็นเชิงพาณิชย์
ทำให้มีต้นไม้ ทำให้เป็นไร่นาสวนผสมเหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ท่านคิดไว้เนี่ย ก็อย่างนั้นดีกว่าถ้าพ่อไปทำเพื่อเชิงพาณิชย์มันจะเครียด
ครับมันจะเครียดเพราะมันจะต้องถูกกดดันด้วย เงื่อนไขหลายๆอย่าง เขาบอกพ่ออย่าไปทำอย่างนั้น พ่อก็ ยึดเอาตาม ทำตามที่เขาคิดนะครับ
และสิ่งที่พ่อสงวนสหวงษ์ยึดถือปฏิบัติตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือการทำความดีสร้างประโยชน์เพื่อคนอื่นและสังคม
ซึ่งนี่ก็คือความตั้งใจของลูกชายปอทฤษฎีที่น้อมนำปฏิบัติตลอดชีวิต และต่อจากนี้พ่อจะเป็นผู้สานต่อเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ตลอดไป
ความรักที่ใครบางคนเพิ่งได้รับจากคนทั่วไปเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ผมคิดนะ เกิดจากความดีหรือเปล่าแน่นอนเกิดจากความดีแต่ความดีนั้นความดีแบบไหน
ที่จะทำให้ได้ใจคนขนาดนี้ นะฮะ ผมก็เห็นว่า เป็นความดีที่ เกิดจากการให้
เป็นความดีที่เกิดจาก ความช่วยเหลือเมตตากรุณาด้วยความจริงใจ นะครับที่จะช่วยเหลือคนอื่น